อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงสายของวันที่ผ่านมานะคะ
เป็นหญิงวัยกลางคนคนนึงเนี่ยมีลักษณะอาการคล้ายกับมึนเมาค่ะ
ได้ขับรถย้อนสอนมาแล้วก็เกิดเหตุชนกับแท็กซี่
แต่ชนเสร็จปุ๊บออกมาจากรถในสภาพเปลือยเปล่านะคะ
แล้วก็มีการออกมาเต้นนอกรถด้วย
ทำให้หลายคนที่พบเห็นบนท้องถนนเนี่ยถึงกับงงไปตามๆกัน
แล้วก็มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้แชร์กันแพร่หลายบนโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะ
ชนแรงเหมือนกันนะคะเห็นจากสภาพรถแล้วเนี่ย
โอ้โหรถสีขาวคันนี้ก็ยับพอสมควร
แต่ว่าเราจำเป็นต้องเซ็นเซอร์ภาพหญิงสาวที่อยู่ในคลิปนี้จริงนะคะ

คนก็พยายามไปช่วยนะเอาผ้าไปคลุม
ผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นเขาก็เอาผ้าเอาเสื้อเนี่ยค่ะ
คนเสื้อเหลืองก็พยายามเอาผ้าเอาเสื้อไปคลุม
ใช่ เอานี่ปีนออกมาจากรถแล้ว คนก็ไปช่วยแต่
คือเธอพยายามจะปีนออกมาทางหน้าต่างค่ะ
ออกมาทางหน้าต่างโดยที่เธอไม่ใส่อะไรเลย
แล้วก็ลักษณะท่าทางคือหนึ่งไม่รู้ว่าเธอมีสภาพจิตใจที่ผิดปกติหรือเปล่า
หรือสองมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า

ถูกต้องพอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเกิดขึ้นนะคะค่ะ
ตำรวจก็ กำลังส่งตัวไปตรวจสอบสภาพจิตแล้วก็หาสารเสพติดอยู่นะคะ
คลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นกันเป็นหญิงเปลือยกายนะคะ
พยายามปีนออกจากหน้าต่างรถยนต์นั่งส่วนบุคคลสีขาว
ทะเบียน หนึ่ง กจ สามแปดสองเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ
ก่อนที่เธอจะลงมาเต้นบริเวณข้างรถ
อาการคล้ายกับคนเมาค่ะ
สร้างความตกใจให้กับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา
แล้วก็ส่งผลให้จราจรติดขัดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายหลังหญิงสาวได้ขับรถย้อนสอน
ก่อนชนประสานงานกับแท็กซี่สีเขียวเหลือง

ศูนย์สามสอง ค่ะ ซึ่งพันตำรวจเอกชัยรบจุนวัฒน์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เปิดเผยว่าหญิงคนดังกล่าวมีอาการคนสองบุคลิก
หรือที่เราเรียกกันว่าไบโพล่า
โดยก่อนหน้านี้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเคยรับการรักษาแล้ว
ก็เร่งติดตามหาตัวทันทีนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจก็กำลังส่งตัวหญิงคนนี้ไปตรวจสอบสภาพจิต
พร้อมตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีเบื้องต้นจะมีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
แล้วก็ได้รับความเสียหายหลายคัน

จะมีการนำมาพิจารณาประกอบในสำนวนคดีอีกครั้งหนึ่ง
ว่าการรักษาอาการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ทำกันต่อเนื่องหรือเปล่า ขาด ยาหรือเปล่า ค่ะ

ก็ถือว่าเป็นอาการป่วยเรื่องของไบโพล่าอาการสองบุคลิกนะคะ

พอรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ขับรถออกมาจากบ้าน